นักข่าวบอกว่าได้เจอกับคุณแม่ของคุณตังโมอีกรอบหนึ่ง

เพราะว่าคุณแม่เดินทางกลับมาที่สพนนทบุรี

คุณแม่มาเอาเศร้าคุณตังโมก็เลยได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง
คุณแม่บอกแม่ยังคงยืนยันคำเดิม

แม่ยังคงติดใจกระติกผู้จัดการส่วนตัว

แม่ก็เลยคือจริงแม่ก็ตะขิดตะขวงใจมาพักนึงแล้วอะ

แล้วแม่ก็เคยได้ยินว่ามีการแบบว่ากล่าวแตงโมอยู่บ่อยครั้ง
แล้วทีนี้คุณแม่บอกแบบนี้ค่ะว่า
คุณแม่มาทำเอกสารขอรับสร้อยคอที่สพนนทบุรีเนี่ยค่ะ
แล้วคุณแม่ว่าตั้งแต่วันนี้

ได้คุยกันแค่ในโทรศัพท์วันแรกที่โมหายไปตกน้ำไปเท่านั้นเอง
โดยแม่บอกว่ากระติกพูดกับแม่ว่าไม่อยากให้แม่ตกใจ
แม่เลยสวนกลับไปเลยว่าแล้วต้องให้แม่ตกใจไปทั้งชีวิตเลยเหรอ

แล้ววันที่รู้ข่าวเนี่ยก็รู้จากหลานสาว
ถึงได้ไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง

ตอนนั้นมันก็มีเรื่องวุ่นวายที่หลายคนก็พูดกันขึ้นมาว่า
มีคนพาแม่ไปแล้วบอกให้ปิดคงปิดข่าวอะไรอย่างนี้

ก็ ก็ไปเก็บไว้ห้องเย็นอะนะฮะแล้วก็ ถ้าเราเราถ้าคุณแม่ไม่ยังไม่ทำอะไร
คนอื่นเขาก็เราเราประชุมกันเมื่อกี้ประชุมกันที่นิติเวช ทุกคนเราก็ไปแต่งตัว
แล้วเราก็พาเข้าไปที่โบสถ์สุขุมวิทสามสิบหก อืม สิบเอ็ด สิบ
เก้าสิบเอ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดใช่ ประมาณนั้น แล้วเนี่ยก็ อืม
งานพิธีก็มีเท่านี้
ถ้าเชิญเชิญนะคะถ้าจะไปร่วมงาน
เพราะว่าจัดสามวันเลย
เผื่อเผื่อทุกคนด้วยเผื่อ เอฟ ซี เผื่อน้องๆเพื่อน
พื่อนเลยทั้งนั้นเลย เปิดนักข่าวด้วยค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ก็ต้องขอบคุณที่
เสนอข่าวด้วยความเป็นจริง
เพราะว่าคุณแม่เป็นคนจริง
ตอนนี้ก็เจอแบบนี้กับคุณแม่เลย

ก็ไม่รู้นะคะต้องต้องช่วยเดากันเองหรือว่า
ถ้าสืบได้ก็ลงข่าวแล้วให้คุณแม่รู้ด้วยว่าเป็นใคร

เพื่ออะไรอะ จะเพื่ออะไร เพราะอะไรอะ ก็ไม่เข้าใจ

แล้วแม่บอกว่าวันนี้ยิ่งเห็นร่างของแตงโมค่ะ

เห็นแผลที่ขาซ้ายเห็นเลือดที่ต้นขาขวา
แล้วก็มีริ้วที่ข้อมือด้านซ้ายที่ใบหน้าก็มีคราบเลือด
แม่บอกแม่นึกไม่ออกจริง
ถ้าลูกแม่จมน้ำอยู่เนี่ยสองวันอย่างนี้
แล้วเลือดมันน่าจะหยุดไหลได้แล้วไหมหรือยังไงคือแม่ตอบไม่ได้

สำหรับร่างของคุณแตงโมนะคุณแม่บอกว่า
ฝากไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจในสิบวัน
แล้วกำหนดการจัดงานเป็นพิธีแบบคริสต์เป็นงานศพแบบคริสต์นะคะ
จัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมที่โบสถ์คริสต์ที่สุขุมวิท สามสิบหก
แล้ววันที่สิบสี่มีนาคมจะเป็นพิธีเผาที่จังหวัดปฐุมธานีคลองสี่ค่ะ
ครับ วันนี้คืนนี้คุณเบิร์ตคุณเบิร์ตแฟนของคุณโม
จะเข้าไปเลือกชุดที่สวยที่สุด
เพื่อเตรียมไว้ที่จะเอามาให้คุณโมแฟนของเขาได้ใส่
นะฮะในพิธีศพด้วย